ซึ่งเลสเตอร์นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครับ
และในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสิบ นะครับหรือว่าเมื่อ หก ปีที่แล้ว
ก็ได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรด้วยจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของทีมขึ้นมาใหม่
ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามปีหลังจากนั้นนะครับ
ในการที่จะคว้าโคต้าไปเล่นในศึกพรีมลิกอังกฤษ
ในครั้งนั้นถ้ายังจำกันได้นะครับ
พวกเขานั้นเลสเตอร์เจอกับวัดฟอร์ดนะครับ
และต้องมาเยือนวัดฟอร์ดในเกมที่สอง
ซึ่งสกอร์ตอนนั้นสองต่อหนึ่งเป็นเจ้าบ้านที่นำ
จังหวะนี้ยิงลูกจุดโทษสำคัญนะครับ

แต่ว่าเมื่อยิงไม่เข้าคุณผู้ชมครับ
วัดฟอร์ดสวนกลับอย่างเจ็บปวดจริงครับ
จังหวะนี้หลุดขึ้นมานะครับ
แล้วก็เป็นทางด้านนี่เลยครับ
วัดฟอร์ดที่มาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมครับ
ที่ยิงลูกนี้เข้าไปทำให้วัดฟอร์ดชนะสามประตูต่อหนึ่ง
แต่ว่าพวกเขาก็ลืมความเจ็บปวดนะครับแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจระเบิดฟอร์ม
แล้วก็คว้าแชมป์ในฤดูการต่อมานะครับด้วยการเก็บคะแนนไปถึงหนึ่งร้อยสองแต้ม
พวกเขานั้นเป็นทีมน้องใหม่นะครับแต่สุดท้ายในผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจมอยู่อันดับสุดท้ายของตารางตั้งแต่ในช่วงคริสต์มาส
ซึ่งตามสถิติแล้วหลายทีมนะครับที่อยู่ในอันดับสุดท้ายหลังจากที่จบช่วงคริสต์มัสมักจะตกชั้นนะครับ
พร้อมกับถีบตัวเองขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ จนรอดพ้นจากการตกชั้นแบบหักปากกาเซียนในฤดูกาลที่แล้ว
ความภาคภูมิใจของประเทศไทยของเรานะครับก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างยิ่งใหญ่เหนือความคาดหมายจริงๆครับในฤดูกาลนี้